เป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ของท่าน

เราจะเริ่มดูกันที่เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันก่อนนะครับ
คุณผู้ชมฮะเช้านี้ต้องรู้แรก
ก็คือการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า
จากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบสองล้านสองแสนเก้าหมื่น คน
มีสถานะการลงทะเบียนที่สมบูรณ์แล้วตรวจเช็คแล้ว
๑๙๖๔๐๐๐คน
ซึ่งกระทรวงการคลังจะประกาศรับรองสิทธิ์ในเดือนมกราคมนี้
และจากนั้นท่านจะเริ่มใช้สิทธิ์ตามบัตรได้

โดยทุกวันที่หนึ่งของเดือนจะได้วงเงิน สองร้อยถึงสามร้อย ต่อเดือน
สำหรับซื้อสินค้าซึ่งจะไม่สามารถถอนเงินเป็นเงินสดได้
ท่านก็คงเข้าใจเรื่องของหลักเกณฑ์นี้อยู่แล้วนะครับ
และเฉพาะเดือนมกราคมจะได้เงินเพิ่มพิเศษอีก สองร้อย บาทด้วย
ได้ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาท
ค่าโดยสารบขศค่ารถไฟรถไฟฟ้าขอสมกห้าร้อยบาทนะครับ
วันที่ สิบแปด ของเดือนได้เงินชดเชยค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน
ชดเชยค่าน้ำปลาปลา๑๐๐บาทต่อเดือน
วันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนจะได้เงินเพิ่มเบี้ยคนพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลนี้
จะได้เริ่มรับเงินในเดือนมีนาคมนี้นะครับ
เอามาต่อกันที่เรื่องของเป้าหมายการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับ
ช่วงนี้การท่องเที่ยวในบ้านเราก็เริ่มจะกลับมาคึกคักนะครับ
ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตั้งเป้าในปี เจ็ดสิบ
จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทย แปดสิบ ล้านคนครับ
สร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยว ห้า ล้านล้านบาท
และจะเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากรด้านการท่องเที่ยว
ภายใต้แนวคิดการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ
ขณะเดียวกันคณะกรรมการนโยบายท่องเที่ยวแห่งชาติ
เสนอคอรมออนุมัติเก็บค่าธรรมเนียมเข้าประเทศไทย
หรือว่าค่าเหยียบแผ่นดินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ
คนละ สามร้อย บาทนะครับก็เป็นอัตราเดียวกัน
ทั้งผู้ที่เดินทางเข้าทางบกทางน้ำและทางอากาศ
โดยจะเริ่มเก็บในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก นี้นะครับ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะถ้าถือพาสปอร์ตไทย
ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าเหยียบแผ่นดินนะครับ
อะเดี๋ยวมาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของผงซักฟอกฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะเรื่องของผงซักฟอกนะครับ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะฮะ
ยังไม่อนุมัติให้สินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ซักล้าง
หรือว่าผงซักฟอกขึ้นราคา
หลังจากที่บริษัทผู้ผลิตได้ยื่นขอปรับขึ้นราคาเข้ามานะครับ
โดยให้เหตุผลว่าวัตถุดิบที่นำมาผลิตผงซักฟอก
เป็นผลพลอยได้จากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีต้องนำเข้านะครับ
ก็สบายใจสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านแล้วนะฮะ
ผงซักฟอกยังไม่ขึ้นราคานะครับ
มาดูเรื่องของโรงพยาบาลเอกชนกันบ้างนะฮะ
ปรับขึ้นราคาค่ารักษาและบริการทางการแพทย์นะครับ
โดยอ้างต้นทุนค่าไฟฟ้ามันเพิ่มสูงขึ้นนั้นนะฮะ
ทางกรมการค้าภายในก็ได้ประชุมกับสมาคมโรงพยาบาลเอกชน

ดำเนินการที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดนะครับ
และก่อนปรับต้องแจ้งกรมการค้าภายในก่อนด้วย
เพื่อนำค่าบริการเผยแพร่ในเว็บไซต์
ให้ประชาชนได้เทียบราคาก่อนไปใช้บริการนะครับ